เจ็ดนาฬิกายี่สิบสี่นาทีกลับมาติดตามชมข่าวกันต่อนะ
ช่วงนี้
อย่านะคะอย่าต่อยดิฉันนะคะ มาดอมมามา footwork กัน
เพราะนี่ต้องเตรียมพร้อมในการจะเชียร์แบบนี้แล้วคุณผู้ชมฮะ
สำคัญที่ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้ดูกันเลยนะฮะ
ไทยรัฐทีวีให้คุณได้เชียร์แฮชแท็กวาระแห่งชาติไทยกันอย่างต่อเนื่องนะคุณ
อันนี้เราเชียร์บอลกันมาตอนนี้ต้องเชียร์มวยแล้วฮะ

แหลมศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่น
แน่นอนนักชกขวัญใจชาวไทยฮะ
กลับมาทวงเข็มขัดแชมป์โลกอีกครั้ง
กับเจสซี่โรดิเกวสคุณ
ไทยรัฐทีวีของเราถ่ายทอดสดให้คุณผู้ชมได้ดูกัน

จากเทคพอร์ตอารีน่า

คุณอยู่อยู่บ้านนะฮะ ไทยรัฐทีวี ไทยรัฐทีวีนี่แหละ

หน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นี้นะครับ

ใช่ค่ะ รอเชียร์เจ้าแหลมศรีสะเกษกันนะครับ

แต่เรื่องนี้เรื่องนี้ร้อนคุณผู้ชม

มีใครไปซื้อบัตรตั้งแต่เนิ่นไหม

เพราะคุณพิมพ์ริพาย

เฮ้ยทำไมไปขายราคานี้ได้

คนที่ซื้อไปมีสิทธิ์จะได้ไปกินข้าวกับ

แต่ก่อนอื่นไปดูบางช่วงบางตอนของการไลฟ์ของคุณพิมพ์ริพายหน่อย

ง ว้ายออกมาแล้วว้าย

มา โอ้เป็นสามประตูต่อสองครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนำอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้โห

ลิเวอร์ก็เข้า ปล่อยให้กับเตียโกอา

แหมเน้นเจาะทางวานบิส ก้าเลยครับวัน นี้แล้วดูครับเจสวน ทันที ภายใน สอง นาทีครับผม

มาแล้ว ซัดเลยครับโอ้โหหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับมาจุดพบแล้วเป็นดิโก้โจ สวนเลยแมนยู

อีกห้าสิบล้านสี่ร้อยล้านพิมรี่ให้เพื่อน

มากกว่าห้าสิบล้าน

ซึ่งความเป็นจริงแล้วขายได้ถึงสามหมื่น
ขายแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
พิมจะนำเลขที่ออเดอร์ของเพื่อนที่ซื้อ
มาจับฉลากไปทานข้าวกับแจ็คสันหวังหนึ่งมื้อจ้ะ
ทานข้าว กูไม่ได้แกงนะ
ไม่ใช่ทานกันแบบว่า ไม่ได้
ไม่ได้ทานกันแบบว่านั่งข้าวแล้วก็มองรูปนะ

กับคุณแจ็คสันหวังมีกูมีเพื่อน แล้วก็มีแจ็คสันนั่งกินข้าว อันนั้น

เพราะว่า ดราม่าไปเลย

แตกประเด็นนิดหนึ่ง หนึ่ง
ประเด็นว่าพิมพ์ริพายเนี่ยเอาโคต้ามาจากไหน สอง ใช่
ประเด็นที่พิมพ์ริพายเอามาขายแบบลดราคา
ตัดราคาคนที่เคยซื้อไปให้เจ็บใจเล่น
สามพิมพิพายบอกว่าจะสามารถไปกินข้าวนั่งโต๊ะเดียวกับแจ็คสันหวังเลย
ไม่ใช่ว่านั่งกินข้าวแล้วดูรูปแจ็คสันหวังนะ

สี่สามารถเข้าไปดูตอนซ้อมแดงเดือดได้

ห้าไปดูการซ้อมการแสดงของแจ็คสันหวังได้

เงินที่สี่ร้อยห้าสิบ เอ่อ สี่ร้อยล้านที่เธอเอาจะไปเหมาซื้อมาเนี่ยแล้วมาขายต่อเนี่ย
ไม่ค่อยมีใครติดใจสงสัยหรอก
คือจะรวยก็รวยจะเหมาก็เหมา
แต่การที่เอามาโปรโมทแบบนี้เป็นไปได้หรือเปล่า

ถ้าใครที่เป็นแฟนบอลนะแล้วตอนไปซื้อแรกเนี่ย
เขากำหนดว่า หนึ่ง สิทธิ์ซื้อได้ไม่เกิน สี่ ใบ
นั่นแหละดังนั้นจึงมีที่คำถามที่มาว่า
พิมพ์ริพายเอาโคต้ามาจากไหน นะฮะ นั่น

บัตรราคาสองหมื่นบาทเกมแดงเดือด
คุณพิมรี่พายไลฟ์เมื่อวานขาย หมื่นห้าพัน ลดไป ห้าพันนะ ครับ ค่ะ

ส่วนบัตรราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท พิมรี่พายลดเหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้น

ทุกบัตรเนี่ยจะมีชื่อว่าเป็นคุณพิมพ์ริพายเป็นผู้ซื้อครับ
นอกจากนี้คุณพิมพิพายอย่างที่บอกไปคือ
ลูกค้าคนไหนนะซื้อกับเธอเนี่ยเดี๋ยวไปจับฉลากเลย
ใครโชคดีไปดินเนอร์กับแจ็คสันหวัง

อ่าเป็นอย่างนั้นไป ก็กลายเป็นดราม่าครับ
โดยเฉพาะทวิตเตอร์เนี่ยระอุสุดครับ
แฮชแท็กพิมรี่พายขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์เลยฮะอันดับ หนึ่งเลยครับ
ซึ่งเชื่อว่าอาจจะต่อเนื่องมาตั้งแต่

ของคุณพิมพ์ริพายที่ไลฟ์ตักใจดีจำได้ใช่ไหม ใช่อยู่ในถังโฟม

แล้วก็บอกว่าเนี่ยแจ็คสันไลฟ์คนดูยังไม่เท่าเธอเลย
อยู่ในถังโฟมเนี่ยโอ้โหคนดูต้องเป็นหลายหมื่นคน

เออนี่คนก็วิจารณ์กันสนั่นเลยครับ
หนึ่งคือซื้อบัตรเยอะขนาดนั้นได้ยังไง
ไปเอามาจากไหนเขาจำกัดหนึ่งคนสี่ใบไม่ใช่เหรอ

สังเกตว่าบัตรเนี่ยจะมีข้อความว่าบัตรฟรีห้ามจำหน่าย
ในประเด็นนี้พิมพ์ริพายชี้แจงว่าบัตรที่เห็นเนี่ย
เป็นบัตรในวันซ้อม ครับ อ๋อ ไม่ใช่บัตรวันแข่งเป็นบัตรวันซ้อม บัตรแจ็คสันอยู่ข้าง บน นะคะ
ก็เลยเป็นขึ้นว่าเป็นบัตรฟรีห้ามจำหน่าย อีกข้อที่คนสงสัยกันมากก็คือ
การที่พาศิลปินชื่อดังอย่างคุณแจ็คสันหวังและนักเตะระดับโลกทั้งสองทีมอย่าง
แต่นี่จ้างมากินข้าวด้วยเหรอ เออ เขาเป็นคนระดับโลกนะ เราจะไปชวนเขาหรือมาทำ
อีเวนต์อะไรแบบนี้ได้ง่ายเหรอ มันทำได้จริงเหรอเนี่ยคนในเน็ตก็สงสัยกันครับ
งานนี้เผือกร้อนเผือกร้อนไปอยู่กับที่นอกจากคุณพิมรี่พายแล้วก็ไปอยู่กับผู้จัดแมตช์แดงเดือด
คุณวินิตชี้แจงแล้วครับ ประเด็นแรกคือบัตรในส่วนที่พิมรี่พายนำไปขายในไลฟ์
นำไปขายแฟนบอลจากต่างประเทศ เอ๊ จะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าอันนี้ไม่สรุปนะ อ๋อ
แต่คุณวินิตชี้แจงแบบนั้นครับ คุณวินิตบอกว่าบัตรส่วนนี้เลยไม่ได้ถูกขายในระบบเป็นโควต้าบอก แบบนี้
เนื่องจากว่าให้โควต้าสองทีมไปขายกันเอาเองไปขายกับแฟนบอลต่างชาติเนี่ยบัตรส่วนนี้มันเหลือครับ
พอเหลือปุ๊บตีกลับมาที่บริษัท เป็นจังหวะเดียวกันกับที่คุณพิมรี่พายติดต่อขอซื้อบัตร
จึงขายให้ในราคาปกติ ไม่ได้มีส่วนลดพิเศษแต่อย่างใดซื้อราคาเต็มเลย
ซึ่งคุณพิมรี่พายเอามาไลฟ์ขายเนี่ยอันนี้เป็นกิจกรรมการขายของคุณพิมรี่พายเอง

แต่คุณผู้ชมฟังเมื่อสักครู่นะคุณวินิตบอกว่า
บัตรเหล่านี้ที่เป็นโควต้าของสองทีมเอาไปขายให้แฟนบอลมันเหลือก็เลยตีกลับมา
แต่คุณพิมพ์ริพายบอกว่าเขาตั้งงบสี่ร้อยล้านบาทไปกว้านซื้อ

ส่วนบัตรเข้าชมวันซ้อมคอนเสิร์ตของแจ็คสันหวังเนี่ย
ทางผู้จัดอย่างคุณวินิตชี้แจงว่าไม่มีการขายบัตรเข้าชมวันซ้อมคอนเสิร์ต
และไอ้มื้อพิเศษดินเนอร์กับนักฟุตบอลเนี่ย ก็ไม่มีเหมือนกันครับ
ซึ่งเป็นคนจัดเขาออกเป็นหนังสือชี้แจงออกมาเลย
ขอเรียนชี้แจงว่าไม่มีการจำหน่ายบัตรเข้าชมวันซ้อมคอนเสิร์ต
และไม่มีการจัดมื้อพิเศษกับนักฟุตบอลทั้งสองสโมสร
แจ็คสันหวังให้กับแฟนคลับตามข่าวที่นำเสนอ
ลงท้ายบริษัทขออภัยเป็นอย่างสูงมากณที่นี้
ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณอาจารย์ล่ามภาษามืออาจารย์ไพรวัลย์แสงสุนทรก่อนนะครับ ยังไงยังไงเดีย
แต่ว่าดราม่านี้น่าจะต้องตามกันวันนี้ยาวๆทั้งวันแหละ
เพราะว่า ถ้าคุณพิมพ์ริพายขายราคานี้ไปเท่ากับว่าเธอขาดทุนที่ก็กดเครื่องคิดเลขให้ดูเลยนะ
ล้านเออขาดทุนเป็นหลายสิบล้านอะจะยอมขายขาดทุนขนาดนี้เลยเหรอ
ชาวเน็ตก็ตั้งข้อสงสัยหรือบัตรเหลือเยอะบัตรแดงเดิดเหลือเยอะ
เอาบัตรที่เหลือมาขายซะขายขาดทุนไม่เป็นไรขายลดราคาไม่เป็นไร
คือตอนนี้คนก็ถามอีกเยอะเลยว่าถ้าพิมพ์ริพายโปรโมทแบบนี้มีโปรโมชั่นแบบนี้
ถ้าเป็นได้จริงนะก็อยากซื้อนะ คืออยากซื้อนะได้มีกินข้าวนักเตะ

ไปดูนักเตะไปอะไรอย่างนี้นะ
ก็เรามานำเสนอให้ทั้งมุมของพิมรี่พายทั้ง คุณวินิตแล้วนะฮะ ตามต่อวันนี้ ครับใช่ค่ะ
ตามต่อวันนี้นะคะสำหรับประเด็นนี้ส่วน